การนี้ที่จังหวัดนครพนมหน่อยนะฮะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
หวาดเสียวเหลือเกินนะฮะน้องผู้ชายคนหนึ่งอายุสิบสี่ปี
ขี่รถจักรยานยนต์ไปรับจ้างหาเงินแต่ไปเจอถนนที่มันซุดเพราะมันเสีย
แล้วรถเนี่ยคว่ำตีรังกาแต่สิ่งที่เห็นในภาพคือน้องสามารถลุกขึ้นมา
วิ่งตามรถที่มันทะไหลไปอย่างรวดเร็วได้ไปดูภาพนี้พร้อมกัน
คำถามคือน้องโน่ไม่เจ็บเหรอถึงวิ่งได้
ต้องบอกว่าเท้าเขาเป็นแผลชะกันมากนะ โอ้เดี๋ยวจะให้ดู
เพราะน้องต้องพันผ้าก๊อตไว้ที่แบบข้อศอกที่หัวเข่าที่อะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ด้วยความรถมันคือสิ่งที่จะพาเข้าไปทำมาหากิน
ก็เป็นห่วงรถอะรถมันก็ถลายไปไกลซะเหลือเกิน
ก็ต้องวิ่งตามกันแบบนี้ โอ้โหเป็นภาพนี้เกิดขึ้นกับเด็กชายกฤตเมธสุทธิจักร ค่ะ
หรือว่าน้องโน่อายุสิบสี่ปีนะครับ นะฮะจริงๆแล้วเขาขี่รถคันนี้ไปแล้ว
จ้างหารายได้พิเศษช่วงวันหยุดถนนตรงนี้คือถนนสายเลี่ยงเมืองนะฮะ
หลังวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารที่ธาตุพนมจังหวัดนครพนม
แต่จู่ รถเนี่ยไปตกร่องกลางถนนเพราะถนนมันชำรุดจากการก่อสร้าง
ขีดเส้นใต้ตรงนี้เลยว่ามันไม่มีการติดป้ายแจ้งเตือนหรือบอกสัญญาณใด
กับผู้ใช้ทางนะฮะว่านี่นะมีการถนนชำรุดอยู่ใด
ถนนก่อสร้างเอาแบรีเออร์มากั้นเอากรวยมากั้น คุณเห็นในภาพมีไหมล่ะ
ไม่มีเลย แล้วไอ้จุดนี้มันเป็นมานานแล้วก็ไม่มีการซ่อมแซม ค่ะ
รถเขาคว่ำหลายต่อหลายครั้งล่าสุดน้องโน่ก็ไปประสบอุบัติเหตุ
ตีรังกาถลายไปไกลหลายเมตรน้องโน่จริงๆแล้วก่อนที่เห็นในภาพเนี่ย
น้องอะนะล้มกิ้งหลายตลบนะคุณ แต่ลุกขึ้นมาแล้ววิ่งตามรถ ค่ะ
ก่อนจะมารู้ว่าเอ้าตัวเองก็บาดเจ็บมีแผลชะกันที่ฝ่าเท้า
นะฮะสักพักหนึ่งกู้ภัยมาเห็นรถกู้ภัยเมื่อกี้นะฮะ
กู้ภัยสว่างนาวาธาตุพนมก็เข้ามาช่วยเหลือคนเจ็บ นะฮะ นี่นี่
ที่กู้ภัย นี่กู้ภัยมาแล้วประถมพยาบาลก่อนแล้วก็นำตัวน้องไปส่ง
เช้าเมื่อวานตอนเช้า นะอย่างที่บอกว่าน้องเขาบาดเจ็บตามร่าง
กายเยอะเหมือนกันแต่ก็พายุโอเข่า
เข่า นิ้วโป้งเท้า หัวเข่านิ้วโป้งเออ
ศอกข้อมือเนี่ยเดินแล้วแบบกระเพกกระเพกแบบนี้ค่ะ
สิ่งที่มันกระทบคืออะไรกระทบกับชีวิตน้องและครอบครัว
เพราะน้องอยู่กับยายสองคนแค่นั้น

เป็นเสาหลักของครอบครัวในการหาเลี้ยง
จะให้ยายยายอายุเท่านี้จะให้ออกไปทำงานเหรอ
ใช่แล้วนี่คือขาดรายได้แล้วดูสภาพบ้านก่อน
คือเหตุผลที่ต้องอยู่กับยายเพราะพ่อแม่อย่าร้างแยกทางกัน
แล้วไปทำงานที่กรุงเทพเพื่อหารายได้บางส่วนส่งมาให้น้องเรียน
น้องก็เลยต้องช่วยออกไปทำงานหารายได้พิเศษดูแลยาย
แล้วมีน้องอีกสองคนอายุแปดขวบกับสี่ขวบถามไปทำอะไร
รับจ้างทุกวันเลยคุณผู้ชมครับน้องโน่ต้องตื่นตีสองตี๓
เพื่อไปรับจ้างขนผักที่ตลาดหารายได้วันหนึ่งได้หนึ่งร้อยบาทเท่านั้น
ก่อนถึงหกโมงเช้าต้องกลับมาอาบน้ำแต่งตัวเพื่อไปเรียนต่อ
แต่วันที่เกิดเหตุเนี่ยคือวันอาทิตย์ที่ผ่านมากำลังจะขี่รถไปรับจ้างปกติ
แต่ยังไม่ถึงเพราะไปเจอถนนชำรุดเป็นหลุมเป็นบ่อแล้ว
ก็ลดความอย่างที่บอกมีการก่อสร้างแต่ไม่มีการซ่อม
แล้วน้องเขามองไม่เห็นไม่มีป้ายแจ้งเตือนโชคดีนะไม่มีรถ ขี่ตามหลังมาเนี่ย
โน่ก็บอกกับทีมข่าวว่าผมยังตกใจไม่หายนะพี่
ผมไม่คิดว่าผมจะรอดตายมาได้นะคิดว่าตายแน่
แล้วค่าเสียหายค่าซ่อมรถเนี่ยยังไม่รู้จะเอาเงินจากไหนไปซ่อมเลย
เขาว่ารถเนี่ยยังผ่อนเดือนหนึ่งพันเจ็ดแล้วหาเงินได้เดือนวันละร้อยอะที่ที่ไปรับจ้างเขาเนี่ย
แล้วช่วงนี้ก็ไปเรียนไม่ได้ทำงานก็ทำไม่ได้เพราะตัวเองก็บาดเจ็บอีก
ฝากแบบนี้เราช่วยฝากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการก่อสร้างถนนนี้
ที่มันชำรุดเนี่ยไปดูน้องหน่อย ไปช่วยเหลือเยียวยาน้องหน่อย
เพราะเหตุการณ์มันเกิดจากถนนชำรุดแล้วไม่มีการซ่อม
แล้วน้องเข้าไปประสบอุบัติเหตุตอนนี้ขาดรายได้ขาดเรียน
แล้วก็ไม่มีเงินซ่อมรถด้วย นะครับหน่วยงานไหนกรมไหน ค่ะ
รับผิดชอบเรื่องของเส้นทางนี้ลงไปหน่อยละกัน
ค่ะอันนี้คือจากสภาพถนนนะแล้วรถมันถลายไปไกลน้องก็วิ่งตามใช่ไหมส่วน